ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดลำปางเนี่ยมีเด็กชายวัยสามขวบคนหนึ่งเสียชีวิตจากการถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจสภวังเหนือได้ขออนุมัติศาลนะครับในการขอหมายจับ แล้วก็เข้าไปควบคุมตัวแม่เลี้ยงของเด็กนะฮะ
ชื่อว่านางสาวรัชตะวันตรีทิพย์อายุยี่สิบเก้าปีในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แต่ตัวพ่อเด็กเนี่ยไม่เชื่อนะฮะว่าภรรยาใหม่จะฆ่าลูกชายนี่นะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบ่าย ยี่สิบเจ็ด เมษายนครับตอนนั้นตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่าน้องเดฟเด็กชายวัยสามขวบ
ล้มในห้องน้ำชั้นบนของบ้านบ้านอยู่ที่หมู่สี่ตำบลทุ่งหัวอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางแล้วเด็กก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ค่ะ นี่ฮะตอนรับแจ้งเหตุบอกว่าเด็กล้มในห้องน้ำชั้นบนของบ้าน อืม
พอส่งศพน้องไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลลำปางนะครับแพทย์ลงความเห็นว่าไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุ
แต่เกิดจากการถูกทำร้ายร่างกาย ตำรวจก็เลยรวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับนะฮะ
แล้วก็มาจับกลุ่มแม่เลี้ยงของเด็กนะครับที่ชื่อนางสาวรัชตะวันตรีทิพย์วัยยี่สิบเก้าปี
แต่ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ทำ
ภูมิกับการสพวังเหนือบอกว่าพนักงานสอบสวนตอนนี้ควบคุมตัวผู้ต้องหาได้แล้ว
นำไปขออำนาจศาลฝากขังแล้วยืนยันว่ามีผลชนะสูตรของแพทย์
แล้วก็มีหลักฐานแต่ไม่สามารถให้รายละเอียดได้มากกว่านี้
เดี๋ยวจะกระทบต่อรูปคดีนี่นะครับคือผู้ที่เป็นแม่เลี้ยงของเด็กคนนี้นะครับ
คุณกิติชัยคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนะครับผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุที่ลำปางนะไปคุยกับพ่อของน้องที่เสียชีวิตนะฮะ
เมื่อไปถึงเนี่ยพบว่าบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ยกสูงนะครับมีใต้ถุน
ประตูหน้าบ้านเนี่ยปิดเอาไว้แต่ว่าหน้าต่างบ้านแล้วก็ไฟในบ้านเนี่ยเปิดทิ้งอยู่
ขณะที่จุดที่เป็นห้องน้ำซึ่งอยู่บนบ้านเนี่ยมีท่อพีวีซีต่อมาที่ใต้ถุนบ้าน
นี่ฮะถ้าดูจากข้างนอกลักษณะจะเป็นแบบนี้ ค่ะ
ก็พยายามที่จะ ตะโกนสอบถามคนในบ้าน แต่ไม่มีใครตอบรับออกมา
ไปคุยกับพ่อค้าขายไส้กรอกที่ขายอยู่เยื้องบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าหลังเกิดเหตุก็ไม่เห็นคนในบ้านหลังนี้อีกเลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ย
ถ้าจะเอาตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยเจ้าของเก่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว
หลังจากนั้นนางสาวรัชตะวันผู้ต้องหากับพ่อของเด็กที่เสียชีวิตก็มาเช่าอยู่
อยู่ได้ไม่กี่เดือน คนขายไส้กรอกที่อยู่แถวนั้นบอกว่าไม่เคยได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ในบ้านนะฮะ
แล้วก็ไม่เคยเห็นว่าแม่เลี้ยงของเด็กเนี่ยทำร้ายลูกเลี้ยง
ก็เคยคุยกับนางสาวรัชตะวันผู้ต้องหานะตอนนั้นเนี่ยเคยขอให้เขาช่วยลงทะเบียนเกี่ยวกับเรื่องของเกษตร
ลงทะเบียนเกษตรกรอะไรพวกนี้ให้ ยี่สิบห้าเมษายนนะครับยังให้ภรรยาเอาไส้กรอกไปให้คนในบ้านนี้
และซึ่งก็เห็นว่าเด็กเนี่ยมีรอยเขียวช้ำอยู่ที่ดวงตาแล้วก็เล่นอยู่กับพี่ชาย
แต่ไม่เจอตัวแม่เลี้ยงนะไม่รู้ว่ารอยช้ำที่เกิดขึ้นมันจะเกิดจากอะไร
เด็กเล่นกันหรือว่าถูกใครทำร้ายร่างกายนะครับ วันนั้นก็ภรรยายังมาเล่าให้ฟังอยู่
เมื่อภรรยาของเขาไปเจอกับพ่อเด็กก็ยังถามอยู่ พ่อของเด็กบอกว่าเด็กหกล้มในห้องน้ำ
คนขายไส้กรอกบอกว่าตอนนั้นก็ยอมรับว่าเขากับภรรยาก็สงสัยอยู่
เพราะว่าร่องรอยช้ำที่เห็นที่น้องเดฟวัยสามขวบเนี่ยมันไม่เหมือนเด็กหกล้ม
ลูกชายเขาก็เคยหกล้ม แต่มันไม่เขียวช้ำเป็นร่องรอยขนาดเนี้ย
ลงเกษตรให้แล้วทีนี้ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะเอาไส้กรอกไปให้กิน
ครับผมผมก็เลยพอดีแฟนมาผมก็ฝากแฟนไป เอาไปให้ประมาณสักสี่ห้าไม้นี่แหละ
แต่ว่าแม่เขาไม่อยู่ก็ยังเล่นดีนะครับแต่ว่าแฟนผมอะ
ทำไมตัวเล็กทำไมตาเขียวช้ำอย่างนี้แล้วมาวันวันหลังเจอสาราตรงนี้
แฟนผมเห็นเห็นผู้ชาย ก็เลยถามว่าทำไมลูกเป็นอย่างนี้
ผู้ชายพ่อเขาอะเขาบอกว่าหกล้มอันนี้ผมก็เลยอุ้ยมัน
ใช่หรือมันล้มอย่างนี้ไม่ใช่หรอกขนาดลูกชายผมล้มไม่ยังเป็นอย่างนี้เลย
ที่บ้านหลังเกิดเหตุที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางเนี่ยเป็นบ้านเช่า นะ ค่ะ
ทีนี้พอคุณกิติศักดิ์เขาสืบไปสืบมาจนรู้ว่าพ่อของน้องที่เสียชีวิตเป็นคนอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว
ก็เลยไป ก็เลยไปตามภูมิลำเนานะครับ ไปถึงก็เจอกับตาของเด็กที่เสียชีวิต
บอกว่าพ่อของน้องเดฟเนี่ยไม่ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังเลย
เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยได้คุยเรื่องส่วนตัวอะไรกันจะถามกันก็เกี่ยวกับเรื่องไก่ชนเท่านั้น
เพราะว่าตาเนี่ยชอบเลี้ยงไก่ชนทำให้ไม่รู้ว่าหลานเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไร
แต่ก็ให้เบอร์ติดต่อกับยายของเด็กไปนะ ซึ่งก็ได้เดินทางไปดูแลสภาพจิตใจของพ่อของน้องเขาอยู่ที่จังหวัดลำปาง
บอกว่าอย่างนี้นะครับพอโทรไปนะครับยายของน้องเดฟบอกว่าไม่อยากจะคิดว่าหลานเนี่ยเสียชีวิต
เพราะหกล้มในห้องน้ำหรือว่าถูกทำร้ายร่างกายกันแน่เพราะไม่ได้อยู่ในบ้านไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ตัวยายเองก็ยังไม่กล้าถามจากพ่อของหลาน ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในความเสียใจ
ก็จะปล่อยให้ตำรวจเป็นผู้ดำเนินคดีทางกฎหมายไป
เรายังได้เจอกับแม่ของน้องเดฟที่เสียชีวิตนะฮะนี่คือแม่แท้เลยนะฮะ
ชื่อว่านางสาวสร้อยฟ้าอายุยี่สิบเก้าปีนะครับบอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นเด็กน่ารักยิ้มง่าย
แจ่มใสร่าเริงเลี้ยงง่ายเป็นที่รักของทุกคนที่พบเห็น
ไม่เคยดื้อไม่เคยงองแงจะมีงองแงบ้างก็ตามภาษาเด็กสามขวบนะฮะ
นางสาวสร้อยฟ้าบอกว่าเลิกกับพ่อของน้องเดฟได้ประมาณปีเศษ
โดยพ่อเนี่ยได้เอาลูกชายไปอยู่ด้วยที่บ้านที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว
หลังจากที่เลิกกันก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันนะครับ
มาทราบข่าวก็คืออดีตสามีเนี่ยไปได้แฟนใหม่
แล้วย้ายไปทำงานที่อบตแห่งหนึ่งที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง
บ่ายยี่สิบเจ็ดเมษายนอดีตสามีโทรมาบอกว่า
ลื่นล้มในห้องน้ำบาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวังเหนือ
แล้วก็เสียชีวิตตอนนั้นเธอบอกว่าช็อกมาก
ถึงขั้นล้มหมดสติกับพื้น พอตั้งสติได้ก็รีบเดินทางไปทันที
เธอบอกว่าเธอไม่รู้จักกับแฟนใหม่ของสามีมาก่อนเลย
เจอกันก็ตอนมาร่วมพิธีฝังศพของลูกตามหลักศาสนาคริสต์ที่บ้านที่พยาวนั่นแหละ
หากลูกชายเสียชีวิตเพราะถูกทำร้ายร่างกายจริง
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะสงสารลูกมาก
ถ้ารู้ว่าไปอยู่กับพ่อแล้วจะมีเหตุการณ์แบบนี้ เธอจะไม่ให้ไปอย่างแน่นอน
ว่าเบื้องหน้านี่คือเขาดูเป็นคนแบบแบบรักเด็กมากเลยนะ แต่ว่าเบื้องหลังนี่เขาบอกฮู้เลย
คือต้องรอรอตำรวจอยาก
ดำเนินคดี ให้ถึงที่สุด
แล้วก็หาตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้
เพราะสงสารลูกอยากเรียกร้องความยุติธรรมให้ลูก
ทางคดีเนี่ยตำรวจเขาก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับตัวแม่เลี้ยงของเด็กไปแล้ว
แต่เขาปฏิเสธอยู่นะฮะบอกว่าเด็กเนี่ยล้มในห้องน้ำเอง